ความรักมันล้นโอดอะไรก็ปิดไม่ออกนะคะ
สำหรับหมอเจี๊ยบละละนานะวันก่อนค่ะ
เขาโดดมารับกับละครนะช่องสามคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยพี่แจ๊กกะลินก็เลยขอแซวหน่อยละกัน
เพราะว่าเห็นรูปในอินสตาแกรมคุณผู้ชมค่ะ
วันวาเลนไทยที่ผ่านมาคนอื่นก็โพสต์รูปดอกไม้ใช่ไหม
คนอื่นเขาโพสต์รูปไปกินข้าวใช่ไหม

นี่เล่นใหญ่จ้ะคุณผู้ชมค่ะไปโพสต์รูปปลูกเสารัก
ไม่รู้ว่าสร้างเรือนหอด้วยกันเลยหรือเปล่านะคะ
แหมคู่นี้ทำไมถึงหวานหวานสักขนาดนี้

มาเป็นตะกล้องใครบอกเล่นไม่ได้เล่น

มาถ่ายรูปเนี่ยมาถ่ายรูปดารา
ไม่อันนี้คือเหอะหรือยังไง

วาเลนไทน์อยู่เวรค่ะอยู่เวรเข้าเวร ไม่ได้ไปไหน อยู่ในโรงพยาบาลค่ะ น้องเดียก็
ไม่ไม่ว่าเราให้ของขวัญกันไปก่อน
วันวาเลนไทน์แล้วค่ะ โอ้ดารามาเยอะก็พกกล้องมาถ่าย
พื่อนก็หาเฮกันไปนะจ๊ะบรรยากาศบ้าน
เขาเนี่ยที่ปลูกเสาแล้วเราเห็นเสาบ้านเขาเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นแบบ
มีแม่น้ำมีริมทาน คือดูจากพื้นที่ที่ดินก็คือใหญ่โตมโหระทึก
นะคะเออน่าจะหลายต่างอยู่นะจ๊ะ